อันนี้ไม่ได้บังแดดนะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้บังฝนด้วยแต่นี่

ย
ใดเรือนขวัญก็จะรับหน้าที่นี้
แต่จะพาไปดูอาถั่วและเชิญยิ้ม

เอ้าไปรับเหรียญโปรยทานกันหน่อยจ้า เร็วเร็ว เอาดูหน่อยดูหน่อย เออ
ไงคนจริง ตะลุมบอล

กระถิ่นถึงตัวโบสถ์โน่นโน่นห้ารอบแม่ป้า